เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาถึงข่าวนี้
มันบีบหัวใจคนเป็นพ่ออย่างที่ปุ้ยบอกเหลือเกิน
ผมว่าหลายบ้านเป็นลูกสาวเนี่ยนะครับไปโรงเรียนใช่ไหม
ก็จะผูกกับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ผูกในที่นี่หมายถึงก็ให้คันนั้นละมารับไว้ใจกัน
ใช่ค่ะ มารับมาส่งมารับมาส่งครับ
เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมฮะ
พาลูกสาวเขาจะไปเข้าโรงแรมม่านรูดนะครับ
ดีที่น้องหนีเอาตัวรอดมาได้

คุยกันนั่นเลย
เด็กผู้หญิงร้องด้วยความกลัว
ใครเป็นพ่อเป็นแม่ฟังก็ฟังออก
น้องร้องไห้แล้วก็วิ่งกึ่งเดิน
หนีวินมอเตอร์ไซคันนี้

เหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้แถวโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยภูมิวิจิตรหรือภูมิวิจิตรเนี่ยนะ
ถนนพระรามสี่กรุงเทพมหานคร

กรุงเทพกลางเมืองเลยปุ้ยพระรามสี่

นักเรียนหญิงอายุสิบหกปีผู้เสียหายครับ
โอ้โหน้องตกใจตื่นตนกขวัญขวัญหนีดีฟอร์

ส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเพราะน้องบาดเจ็บฮะ
มีรอยถลอกฟกช้ำทั่วตัวเลย
แล้วเหมือนข้อมือจะหักด้วยนะ เพราะว่าวิ่ง ใช่เห็นบอกแขนหักด้วย
กระชากนั่นแหละเห็นบอกแขนหักด้วยอะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้ที่สนคลองตัน พบกับแม่ของนักเรียนผู้เสียหายมาให้

คำกับตำรวจหลังจากสอบปากคำเสร็จปั๊บแม่ของผู้เสียหาย
ใจกับสื่อเลยเล่าบอกว่าคุณผู้ชมฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะนะผมก็จะฟังไว้ไปเลี้ยงลูกผม
เหมือนกันช่วงเช้าช่วงเช้าที่ผ่านมาหมายถึงวันเกิดเหตุ

นะฮะแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเรียกรถมารับแล้ว

เดี๋ยวจะกลับบ้านหรือจะไปโรงเรียนโทรมาบอก
โทรมาบอกนะเดี๋ยวจะไปรับไปส่งเอง
นี่จะจะตีสนิท

จะตีสนิทกระทั่งเลิกเรียนครับ
ผู้ก่อเหตุก็ขี่รถมาดักมาดักหน้าโรงเรียน
ลูกสาวไม่ได้คิดอะไรก็ยอมกลับด้วย
แต่ปรากฏว่าพอถึงปากซอยปั๊บทางเข้าบ้านจะเลี้ยวซ้ายปกติใช่ไหม
เลี้ยวขวา แปลกมาเลี้ยวขวาลูกสาวตกใจเลยครับตกใจ อ้าว
แต่อีวินเนี่ยอ้างบอกว่าลืมของลืมของ

แม่ถ้าเป็นสมัยผมมันเรียกฟอร์มหมาแก่
อีกทั้งยังอ้างอีกว่า เคยเป็นแฟนเก่าของแม่เพื่อนเธอนะ
แล้วไงอะ ค่ะ เออมันอ้างเรื่อยแหละ ลูกสาวใจไม่ดีแล้ว
ลูกสาวเล่าให้แม่ฟังย้อนหลังบอกใจไม่ดีแล้วแม่ตอนนี้นะครับ
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรอย่างนั้นเดี๋ยวจะเดินกลับเอง
พอเดินหันหลังเท่านั้นแหละไอ้วินผู้ก่อเหตุล็อกคอ
ล็อกคอกระชากเอามีดจี้โอ้โหถ้าเป็นลูกเรานะ
แล้วพูดว่าไงนะมันขู่ลูกเราว่าไงรู้ไหม
มึงอยากตายเหรอ เออมึงอยากตายเหรอ อุ้ย จริงเหรอ
ลูกสาวพยายามดิ้นหนีแล้วร้องขอให้คนช่วยครับ
จากนั้นคนร้ายเนี่ยชิงทรัพย์ฮะโอ้ยนี่มันโดนหลายข้อหา
ชิงทรัพย์เอาไอโฟนของลูกสาวไปด้วยเครื่องหนึ่ง
ตอนนี้สภาพจิตใจเธอย่ำแย่มากภาวะครับ

ใช่ค่ะแล้วก็เห็นบอกว่ามีจังหวะหนึ่ง

พยายามถ่ายแล้วก็ตะโกนให้คนแถวนั้นช่วย
วินมันพูดว่าไงรู้ไหม เรื่องของผัวเมียอย่ามายุ่ง นี่ไง มุกเดิมเลย ว่า นี่ไง นี่ไงนะฮะคุณแม่
เขามีคำหนึ่งที่พูดกับวินคนนี้

เคยเห็นค่ะเพราะว่าก็เป็นวินที่นั่งกันอย่างนี้

นั่งวินนี้ทุกวันตั้งแต่มหนึ่งจนมสี่อะค่ะ

เห็นเขาบอกว่าคนนี้ไม่ค่อยขับวินนะคะ
คือแล้วทีนี้เขามาล็อกคอใช่ไหม

วิ่งหนีแล้วก็ล้มที่เขามีรอยที่แผลที่เขาอะค่ะ
ล้มแล้วเขาก็มาจับแล้วมาตีมาตบ

แล้วคนแถวนั้นก็ออกมาดูแต่ไม่มีใครช่วย
เพราะว่ามันบอกว่าเหมือนเป็นเรื่องผัวเมีย
คือแบบไม่เลวเนอะแบบเด็กนักเรียนนะคะ
นี่แหละคำที่พี่ไม่พูดเอง
แม่พูดนะฮะ
จากนั้นไม่นานครับตำรวจสนคลองตันก็ไวทายาท
จับตัวได้แล้วครับไอ้ผู้ก่อเหตุนี้
ดีใจ ด้วย นาย สมศักดิ์แจ้งสัตว์
กับรถจักรยานยนต์แล้วก็เสื้อวินเบอร์สี่สิบเอ็ดที่ใช้ก่อเหตุ
จับกลุ่มได้ที่วัดแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุษย์ครับ
เรื่องต้นนายสมศักดิ์รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เพราะอยากจะร่วมหลับนอนกับผู้เสียหาย

ส่วนโทรศัพท์มือถือกับคัตเตอร์ของกลางเหรอ
เอาไปทิ้งในคลองในซอยอ่อนนุษย์สาม
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายสมศักดิ์มาชี้จุด
แล้วก็ให้นักประดาน้ำลงไปงม

คัตเตอร์ยังเจอนะนักประดาน้ำเขาดำเก่งจะตาย

คุณผู้ชมครับเป็นอุทาหรณ์อย่างดี
น้องแค่เจ็บตัว น้องแค่เจ็บตัวไม่ได้ เจ็บอย่างอื่น
หมายถึงเจ็บบาดแผลในใจนะครับ
รวมถึงไม่ถูกไปทำให้ดีมิร้าย
แต่น่าเป็นห่วงว่าหลังจากนี้เนี่ย

ยิ่งเจอวินมอเตอร์ไซค์แบบนี้จะไม่กล้าขึ้นเลยนะ

ดูข่าวแล้วย้อนดูตัวดูลูกหลานเราให้ปลอดภัยครับ

เป็นเรื่องใกล้ตัวมากแล้วเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เมืองหลวงเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางทุกอย่างนะครับ